ทำไม คนไทยจะมีเบียร์ทางเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือเรา
มึงไม่รู้ฝันกูมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศนะมึง
ชิดเบียร์มาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องความบังเอิญ
มันไม่ใช่มาจากการดีไซน์
ฝรั่งมันมาชวนพิชิตไปกินเบียร์ที่มันต้มเอง

ว่าคนธรรมดาสามารถจะต้มเบียร์กินเองที่บ้านได้
แต่แต่ทำยังไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่รู้ว่ามันเป็นไปได้
พอทำเป็นแล้วจะยังไงอยากขายทั่วประเทศทำยังไง
ทำกันมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งว่าอยู่ดีก็วงการก็ก้าวหน้ามาเรื่อยๆ
จนกระทั่งว่ามีกลุ่มธุรกิจคนไทยก็ขึ้นโรงเบียร์ขนาดใหญ่
ใบอนุญาตอยู่ในระดับเดียวกับกับโรงใหญ่ๆ
สามารถที่จะเอาคนไทยที่มีแบรนด์อยากทำแบรนด์ก็เข้าไปต้มเบียร์
เฮ้ย ไม่อยากโดนจับอีกแล้ว เพราะว่า สองพันสิบสี่ ชิดเดียก็ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเงี้ย
แล้วก็ชื่อเสียงเกียรติยศมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยง ก็โดนจับครั้งแรก
ใจหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยพิชิตบอกว่าจะทำเบียร์
พูดมาตั้งแต่สองปีสองพันสาม แล้วก็อยู่ดีก็ได้ทำก่อนเวลาเกษียณจะมาถึง สองพันสามเนาะ
ทำได้แล้วกินได้แล้ว มีลูกศิษย์แล้ว ก็ก็น่าจะจบแล้ว
พอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่า
พิชิตดันมีเพื่อนสนิทอยู่สองคนเป็นชาวเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
เคยเป็นลูกค้าพอทราบเหตุการณ์นี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่ปรึกษา
เบียร์เมืองไทยทำไม คนไทยจะมีเบียร์ทางเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

นั่นคือเป็นเป็นเป็นที่มา

มากกว่าเบียร์ จริงๆแล้วเบียร์มัน
มือนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง

ไม่ใช่แบบเปลี่ยนเพราะว่าพวกเราเมากันทั้งประเทศไม่ใช่
เปลี่ยนกฎหมายแม่งใช้อำนาจ

นั่นคือนั่นก็ย้อนกลับไปที่วันที่คุยกับกาบี้กับอาเล็กซ์นะ

นี่คือของจริงนี่คือของจริงสมองคือของจริง

ที่มนุษย์ที่มนุษย์ คิดค้นคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมา
เพราะในเมื่อคนมันเปลี่ยนเป็นล้านคนแล้ว
รัฐบาลคนไหนพรรคไหนแม่งไม่เห็นโอกาส
วัตถุดิบมันมี หลายอย่าง
มันจะมีวัตถุดิบหลัก
มอลต์บาเล่แล้วก็ วัตถุดิบรอง
ก็คือสร้าง story

ก็ต้องเป็นเมาส์บาเล่ ที่เรานำเข้าเข้ามา
อะไรเงี้ยแล้วเราเอาความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไป
สร้างมูลค่าเพิ่ม

จากการเอาวัตถุดิบที่ดีในโลกมา
แล้วก็มาผสมผสานกับวัตถุดิบบางอย่าง
ที่เฉพาะเราเท่านั้นที่ที่สร้างขึ้นมาเรา
เราควรจะใช้เวลาทำกับสิ่งที่ใครก็ทำไม่ได้
ขอให้ฉันได้มีสิทธิ์ได้ทดลอง
ยิ่งเราได้รับโอกาสในการทดลองเยอะ
เราก็เพิ่มโอกาสในการเราค้นพบสิ่งใหม่
หลายคนเริ่มสิ่งใหม่ที่มันแตกต่างมารวมตัวกัน
กลายเป็นนวัตกรรม ซึ่งโลกไม่เคยเจอมาก่อน
เราแค่เพิ่มแชนแต่ไม่ได้ไม่ได้การันตี

เราก็เลยไม่ได้เป็นสังคมผู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่

ก็คือก็คือก็คือเราอยากจ่ายภาษี

แล้วก็จับว่าเราขายเบียร์เถื่อนอะไรอย่างเงี้ย
และเราไม่ใช่เป็นประเทศแรกใช่ไหม

กติกาจะต้องเปิดเผยโปร่งใสตาม
นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะต้องเกิดการปุจฉาวิปัสสนาสังคายนา

ให้มันสามารถจะอยู่ในกระแสที่โลกกำลังจะไปได้ปลดปล่อย